คุณผู้ชมมาดูต่อครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีครับ
เพราะว่านักศึกษาชายถูกคนร้ายเป็นชายใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่าย
ตัวเขาบอกโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะโดนนะฮะ
ไม่คิดเลยว่าจะโดนในขณะที่เขายืนปัสสาวะในห้องน้ำของบขศเนี่ย
บอกผมเป็นผู้ชายแท้ผมยังโดนเลย

เราจะได้ยินข่าวนี้ว่าเป็นสาวใช่ไหม ใช่แต่ว่า
สมัยนี้ต้องระวังหมดนะทั้งผู้ชายผู้หญิง
เขาบอกไม่น่าเชื่อนะโดนกับตัวเอง
งั้นนะฮะตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็เข้าตรวจสอบเหตุ
ถ้ำมองและแอบถ่ายภายในห้องน้ำชาย
ของบขศจังหวัดอุดรธานีแห่งที่หนึ่งตำบลหมากแข้ง

ผู้เสียหายคือนายเอคนนี้นะฮะอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาปีสองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ก็เจ้าหน้าที่กับนายเอก็กำลังขอดูภาพ
จากกล้องวงจรปิดภายในห้องทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่บขศจังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ

ก่อนจะนำไปเป็นหลักฐานเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

เกิดขึ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
นายเอผู้เสียหายกำลังเดินเข้าไปในห้องน้ำชาย

พระสงฆ์ท่านเดินเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
แล้วก็มีชายวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบห้าปีเดินตามหลัง

พระสงฆ์เดินออกมาจากห้องน้ำ

ก็เดินตามออกมาด้วยอาการเร่งรีบ
โดยนายเอเชื่อว่าชายวัยรุ่นคนดังกล่าวเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่ก่อเหตุแอบถ่ายคลิป
ขณะที่ตัวเขาเองยืนปัสสาวะอยู่ในห้องน้ำ
ส่วนพระสงฆ์ที่อยู่ในคลิปนั้นนะฮะนายเอเชื่อว่า

แต่ว่านายเอก็แสดงให้ดูว่ามันน่าจะยื่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้
เพื่อจะส่องเพื่อจะแอบถ่ายเขาอย่างนี้นะฮะ

เราจะไปแจ้งความไหมครับ แจ้งครับแต่ว่าตอน ครั้งหน้าได้ไหม เพราะว่า
กลับบ้านแล้วจะกลับมาแกล้งอยู่เนอะ โอ้โหนี่

วันหยุดของผมเนี่ยผมตั้งใจจะกลับบ้านไง
รอรถประจำทางไงอุดรธานีวังสามหมอเนี่ย
แต่ทีนี้ระหว่างนี้ก็เออไปเข้าห้องน้ำไปปลดทุกข์ซะหน่อย
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ฝาผนังเนี่ย

ผมมายืนปัสสาวะอย่างมีความสุข

ถูกต้องนายเอยังร้องถามกลับไปเลยเฮ้ยทำอะไร

ตกใจสินายเอบอกว่ารีบรูดซิปกางเกงเก็บของของเขาเลย
ลาดน้ำลงโถส้วมแล้วก็ออกมาโผล่หน้า

เขาอยากจะฝากเตือนถึงประชาชนที่ใช้ห้องน้ำสาธารณะนะ

แล้วก็มองข้างบนมองข้าง
มองข้างล่างมองช่องมองรูอะไรนะ

แล้วก็ห้องน้ำอาจจะต้องมีความมิดชิดเพียงพอนะครับ

ขอให้ทำห้องน้ำห้องซ่วมที่มิดชิดมากกว่านี้
เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้โดยสารที่เข้าไปปลดทุกข์นะฮะ
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวผมเองนะครับ
เขาบอกว่าหากใครแจ้งเบาะแสจนสามารถติดตามจับคนร้าย
ผมยินดีจะมอบรางวัลให้ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งไม่รู้ว่าของของผมมันไปปรากฏในคลิปอะไรหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าคนร้ายถ่ายได้หรือเปล่าไง
ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมกันมากขึ้น
คุณผู้ชมนะใครมีเบาะแสอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาไปแล้วกันครับ